ต้องถามไปถึงคุณผู้ชมเคยเจอไหม
กดเงินแล้วบางทีดึงบัตรเข้าไปบ้าง
เงินออกบ้างเงินตัดในบัญชีนะ
แต่ว่าเงินเนี่ยพอออกมาแล้วปุ๊บมันก็ดูดกลับไป
แล้วบัตรของเรามันไม่คืนให้อย่างนี้เหรอฮะ

ใช่คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของผู้ชายคนนึงเขาหัวร้อน
ตอนแรกเนี่ยนะเงินมันออกมาแล้วสองร้อยบาท

แล้วสุดท้ายเงินมันกลับเข้าไปในเครื่อง
แล้วเขาก็โมโหสิโมโหแล้วทำยังไงเดี๋ยวดูคลิปนี้ค่ะ
วันนี้ผมโทรหาพ่อผมพ่อผมปิดเครื่องอะเหมือนเขารู้กันนะพี่เหมือนแม่งทำผมอะ
กันอะ ผมโมเนี่ย

พูด ไม่กินเงินผมอะ
พี่มันน่าเกลียดไปผมต้องพูดออกมาแล้วพี่จริงๆผมต้องพูดออกมาแล้ว จริงๆพี่ผมกดมาสองร้อยไม่
กินเงินผมเลยอะ ผม โคตรงงอะผมไม่เคยเจอกรณีอย่างนี้ไงพี่ผมเสียบบัตรเข้าไปผมกดเงินมาสองร้อยไม่กินเงินผมเลย ตู้มีปัญหาทุกตู้แหละตรงชั่วโมง เนี้ย

คือเขาโมโหมากเขาบอกไม่ใช่ตู้กดเงินแล้วตู้กินเงิน
เออคืออารมณ์มาเต็มมากก็หัวร้อนสิคะ
เพราะว่าเวลากดเงินแล้วเงินมันออกมาแล้วตอนแรก

แล้วดูสภาพสิคุณผู้ชมที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เขาหัวร้อนทุบตู้จนพังคามือเลยค่ะ
ทีนี้รอปภก็เลยคุมตัวไว้และตำรวจมารับตัวไปดำเนินคดี
กลายเป็นว่าทำลายทรัพย์สินของธนาคาร

ต้องเสียค่าซ่อมตู้มากกว่าสองร้อยบาทแน่นอน
ทีนี้มีชาวเน็ตคนนึงเขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนของผู้ชายคนนี้
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะในโลกโซเชียลเราก็ไปอ่านดู

พ่อของผู้ชายคนนี้มาเคลียร์ปัญหา
แล้วก็ชดใช้ให้เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
บ้างก็กดเงินไม่ออกแต่ว่าตัดเงินในบัญชีแบบนี้
ก็เลยทำให้คนที่การท่าเรือหัวเสียแทบทุกวัน
คุณผู้ชมใครที่อยู่แถวการท่าเรือ

เป็นตู้ของธนาคารอะไรช่วยไปเร่งแก้ไขให้เขาหน่อยกันนะครับ